พูดความคืบหน้ากันหน่อยที่เคยเล่าให้ฟังว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มาขายเองซะเลยดีกว่าไปให้พ่อค้าแม่ค้าเขารวมชุดกันเอง

พอรวมชุดกันแล้วเนี่ยใบหนึ่งมันโหร้อยกว่าบาท
บางทีสองร้อยก็มีถ้าเลขมันเลขเด็ดเลขดังอะไรแบบนี้
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาก็มีการทำประชาพิจารณ์ ครับ

เขาทำประชาพิจารณ์เดือนหนึ่งเลยนะคะ

นายธนวัฒน์พลวิชัยโคศกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็บอกว่าตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ที่ให้ประชาชนมามีส่วนร่วมในการแสดงความเห็น

เรื่องของการทำลอตเตอรี่แบบรวมชุด
เว็บไซต์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ตู้ปนยี่สิบสองปนนนทบุรีอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ล่าสุดเนี่ยมีคนแสดงความเห็นผ่านเว็บไซต์แล้ว

ก็ไม่น้อยนะผ่านไปแค่เก้าวันนะคะ
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนลงทะเบียน
จองล่วงหน้าสลากินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วอะค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ไปแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์เนี่ย
เขาบอกว่าอยากจะให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทำลอตเตอรี่รวมชุดมาเลย

เขาแนะนำสำนักงานสลากไปว่าทำแบบ
เป็นรวมชุดห้าใบราคาสักสี่ร้อยบาท
แล้วก็อยากจะให้ทางสำนักงานสลากเนี่ย
ทำสลากแบบรวมชุดแล้วก็มีจุดที่ขายประจำอะค่ะ
มีบัตรตัวแทนจำหน่ายจะได้สามารถตรวจสอบได้ด้วย

เขาจะมีการจัดเวทีเสวนาผู้ที่เกี่ยวข้อง

ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการรับฟังความเห็นนะคะ
เชิญตัวแทนจำหน่ายที่เป็นผู้พิการ
ตัวแทนจำหน่ายรายย่อยนักวิชาการภาคประชาสังคม
ก็ขึ้นร่วมเวทีเสวนาด้วยค่ะ
นายกสมาคมคนพิการผู้ค้าสลากประเทศไทยบอกว่าเห็นด้วย
เห็นด้วยที่จะมีการทำลอตเตอรี่รวมชุด
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลทำเองเลย
ประชาชนจะได้มีทางเลือก
สำหรับการซื้อลอตเตอรี่รวมชุดในราคาที่เหมาะสม
แต่สำนักงานสลากต้องดูแลจัดการลอตเตอรี่รวมชุด
ให้เกิดความเหมาะสมให้มากที่สุดด้วยนะคะ
ผมคิดว่าเป็นสำนักงานสลากจำหน่ายเอง

แล้วเราก็จ้างคนมาขายเป็นต้นว่าผู้พิการ
ที่คิดว่าจะมาเป็นคนขายให้กับสำนักงานสลาก
แต่ตั้งอยู่ตามจุดที่สำนักงานเป็นคนตั้ง
สำนักงานสลากก็จะควบคุมง่าย
ในการที่คนจะขายแพงเนี่ยขายเกินราคา
โอกาสจะเป็นไปได้เนี่ยมีน้อยมาก
เพราะเป็นซุ้มของสำนักงานสลากเอง
คุณผู้ชมคะยังเสนอความคิดเห็นไปได้นะคะ
จนถึงสามสิบเมษายนนี้นะคะ
ก็คือที่เว็บไซต์ของสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลก็ได้
เผื่อสงครานว่างไม่มีภารกิจอะไรมาก
ลองดูลอง ดู นะคะ พันตำรวจเอกบุญส่งจันศรีนะคะ ก็ลอง เออคิดไอเดียแล้วก็ส่งไป ครับ
รองผู้มนุยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่า
ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนงานนะคะ
ก็จะสามารถจัดพิมพ์ลอตเตอรี่แบบรวมชุดขายได้ต้นปีหน้า

แล้วก็หลังจากออกลอตเตอรี่แบบรวมชุดแล้วเนี่ย
สำนักงานสลากก็จะเคร่งครัดในการจับกลุ่ม
ใครขายเกินราคาเนี่ยเขาจะเคร่งครัดมาก
เพราะผู้ขายจะไม่มีข้ออ้างอีกแล้ว

ถ้าใครไปรวมชุดแล้วรวมชุดอีก

รวมแล้วรวมอีกขายแพงไปอีกอย่างนี้ค่ะ

มันเป็นการแก้ที่ถูกทางทางต้นทางเลยหรือเปล่า
ก็เลยเนี่ยแหละค่ะก็เลยอยากได้ความคิดเห็นของคุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ
ก็ส่งไปก็ลอตเตอรี่แบบรวมชุดเนี่ย
สำนักงานสลากบอกว่าเขาจะคละเลขนะคะ
ตั้งแต่ศูนย์หกตัวไปจนถึงเก้าหกตัวเนี่ยค่ะ
ใบเดี่ยวเขาก็ยอมรับว่ามันขายยากจริง
ถ้าเกิดเลขมันไม่ดังเลขไม่สวย
ซื้อใบเดี่ยวแล้วการจะได้รางวัลเยอะมันยากไง

ซื้อผมซื้อใบเดียวเพราะว่าผมไม่ค่อยโลภมาก
ล้านก็พอหกล้านก็ไม่อยู่กับเขมสอนแล้ว
เคยถูกไหม หกพันยังไม่ถูกเลย